เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่จัดการปราศัยใหญ่ของพรรคชาติพัฒนากล้านะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าในวันนี้แต่ละพักต่างงัดหมัดเด็ด
เพื่อที่จะมาเรียกคะแนนเสียงกับพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกับพรรคชาติพัฒนากล้า
ได้ชูนโยบายในเรื่องของที่จะทำให้คนไทยมีงานดีเงินดีและของไม่แพงนั่นเองครับ
บรรยากาศงานปราศัยใหญ่ของพรรคชาติพัฒนากล้า
นำโดยคุณกรจาติกวนิษฐ์หัวหน้าพักและคันดิเดตนายกรัฐมนตรี
นายอัธวิทย์สุวรรณภักดี นายวรวุฒิอุ่นใจรองหัวหน้าพรรค
นายวรนัยวานิชกะที่ปรึกษาหัวหน้าพัก
และตัวแทนผู้สมัครสอสอเขตกรุงเทพมหานครอีกห้าเขต
ซึ่งพรรคชาติพัฒนากล้านะครับได้จัดเวทีปราศัยในแนวคิดโอกาสของไทย
เศรษฐกิจต้องเรานะครับและการปราศัยครั้งนี้
แม้ว่าจะเป็นการปราศัยในกรุงเทพมหานครแต่พรรคชาติพัฒนากล้า
อยากจะสื่อสารไปถึงประชาชนทั่วประเทศ
เพราะสิ่งที่ปราศัยจะเน้นเรื่องของปัญหาของประเทศ
ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งนี่เป็นโอกาสสำคัญที่จะให้ประชาชนได้ต่อสู้
กับทุนผูกขาดได้โดยขอให้ประชาชนเลือกพรรคที่นโยบาย
ไม่ใช่ยุทธศาสตร์พรรคชาติพัฒนากล้านะครับ
ถือว่าเป็นพักเล็กแล้วก็พักใหม่
แต่ว่าในวันนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีพี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมฟังการปราศัยกันอย่าง
คักเต็มสถานที่ที่มีการจัดกิจกรรมปลาใสกันเลยทีเดียวครับ
โดยในขณะนี้คุณกรจาติกวณิชหัวหน้าพักกำลังทำการปราศัยอยู่นะครับ
โดยได้ยืนยันกับพี่น้องประชาชนบอกว่าพร้อมที่จะต่อสู้
และชนกับทุนผูกขาดทุกชนิดเพื่อที่ป้องกันผลประโยชน์
แล้วก็พี่น้องของประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับ
และสิ่งที่เกลียดที่สุดคือทุนผูกขาด
เพราะว่ากระทบต่อต้นทุนชีวิตของประชาชนครอบงำการเมืองครอบงำการเมืองทุกขั้วนะครับ
แล้วก็ขอต่อสู้ในแนวทางสร้างสรรค์และประเทศไทยต้องมีพรรคการเมืองแบบนี้เข้าไปในสภา
ทุกท่านนะครับไม่ต้องกังวลว่าเลือกชาติพัฒนากล้าแล้วจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่
พร้อมที่จะยืนหยัดต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชน
ที่เกิด ขึ้นที่ โรงแรมรามาการ์เด้นครับคุณ ผู้ชมครับ แรงบันดาลใจ ของผม และพวกเราหลายๆคน
มาจากประชาชนแล้ว แต่ก็มาจากพวกเรากันเองด้วย
ทีมงานของเราที่ทุ่มเทเสียสละ
หลายคนมาทำงานให้กับพรรค ไม่เคยหวังผลประโยชน์อะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ
ตำแหน่งในฐานะผู้สมัครก็ไม่ต้องการ ขอเพียงแค่โอกาสที่จะมาช่วยบ้านเมือง
เป็นแรงบันดาลใจให้กับผม แรงบันดาลใจที่ผมให้ได้นะครับ ได้รับจาก
ครับและก่อนหน้านี้นะครับคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีรองหัวหน้าพรรคได้ขึ้นปราศัยโดยได้บอกว่ามีการเขียนนโยบายโดยเริ่มจากโจทย์คือประชาชนเป็นศูนย์กลางที่อยากจะทุบโครงสร้างพลังงานแล้วก็อยากจะชนกับทุนผูกขาดที่กัดกิน
ประเทศนี้มานานนะ ครับ แล้วก็อยากจะลดค่าใช้ จ่ายให้กับประเทศไทยนั่นเองครับคุณผู้ ชมนี่เป็น บรรยากาศ สดๆที่โรงแรมรามา การ์เด้น นะครับคุณผู้ ชมสามารถมาชมการปราศัยสดๆได้เพิ่มเติม ที่ เพจ Facebook ออนไลน์ ของ พรรคชาติ พัฒนากล้า อภิวัฒน์สุยานางข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน จากโรงแรมรามาการ์เด้นครับมี ตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรค ชื่อเทวัญลิปต พัลลภ ไม่ได้อยู่กับเราวันนี้เพราะอะไรเพราะใน ฐานะเลขา ในฐานะอดีตรัฐมนตรี คุณ เทวัญ เลือกที่จะสู้